วันนี้ฉันคิดว่าคนจะต้องติดตามรายการข่าวอย่างใกล้ชิด
แน่นอน มึงเป็นอะไรของมึงเป็นอะไรทำไมอะ
ครับผม โอ้วันนี้คุณติคุณติลงพื้นที่ คุณ อะไรอะไร
คุณติมือสั่นขนาดนี้เหรอคะ มือสั่นเพราะกลัวโดนบีบคอไงคะ อ๋อกลัวโดน กลัว วันนี้ลุงพลของขึ้น
ลัวมากคุณแม่อะไรอะไรอะไร ต้องต้องอย่างเงี้ยคุณแม่ นี่ เขาบอกลุงพลของขึ้น วันนี้เรื่องจากว่าวันนี้ลุงพลของขึ้น อ่าฮะ
คือคุณแม่น่ากลัวมาก ทุกวันทุกวันอามีดีดกีตงกีตาร์อามีให้สัมพงสัมภาษณ์นักข่าว จริง เพราะว่าหลังๆ

ผมยัง อ้าวก็ผมทำงานของผมเนี่ย อ่า เขาก็

ชน นะฮะเหมือนเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เหมือนกันนะ
จี้เธอแต่งตัวอย่างนี้นะน่ามีเมียเหมือนกันเนาะ เขาตั้งใจมากนะคุณผู้ชม มาแต่งหน้าตั้งแต่สามโม
เหรอ ไม่ใช่ค่ะ คุณติก็อยู่ คุณติเกือบโดน คุณฟ้าคุณฟ้าคุณฟ้ามอน
เดี๋ยวเราจะไล่เลี้ยงว่าทำไมลุงพลถึงกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
คนฆ่าน้องชมพู่เขาคาดว่าอย่างนั้น
ว่าแม่คุณแม่มาช้าถ้าคุณแม่แต่งพี่อุ๊บวิริยะน่ะ
อีเดี๋ยวกูจะตบปากให้จับมึงแต่งวิริยะ หรือว่าพี่จะ แม่อยู่นะ
พี่อู๋เขาอยากเจอคุณแม่อยู่นะ

นี่ ฝากฝากพี่หนุ่มมาบอก

หรือว่าถ้าพี่ไม่เป็นพี่อุ๊บพี่จะเป็นหมอปลาไหม

ส่วนลุงพลเนี่ยทำร้ายนักข่าวเนี่ยเข้าข่ายการทำร้ายนักข่าวร่างกายหรือเปล่า

คือหมายถึงว่านักข่าวเนี่ยจะแจ้งความหรือเปล่า
เราย้อนกลับมานี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครับ

เราก่อนที่พอไปฟังไปดูเหตุการณ์กันสักนิดไหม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

หน่อยถือหน่อยมามาถือหน่อยปล่อยไหมผมถือหน่อยให้ผมถือหน่อยช่องนี้
มามาปล่อยปล่อยให้ถือหน่อยไม่เป็นไรผม
ถือหน่อยช่องเนี้ย ให้ผมถือหน่อยดิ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
คุณฟ้าเองเขาก็ไปที่นั่นอยู่แล้วด้วยนะคะ
คือเขาอยู่ด้วยกันอย่างนี้เห็นกันอยู่ตลอดอยู่แล้ว ไม่เขา

เฉียว แต่วันนี้จากการฟังพี่หนุ่มที่พี่หนุ่มเขาพูดเขาบอกว่าปกติจริงๆในด้วยความนิสัยของลุงพลเองเขาก็เป็นคนที่อารมณ์ร้อนอยู่แล้ว
หลายคนอาจจะไม่เห็นในมุมนี้วันนี้พี่หนุ่มเขามีการให้สัมภาษณ์เดียวกับเขาพูดอยู่นะคะ
เขาบอกว่าโดยปกติเนี่ยคือลุงพลเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างอารมณ์รุนร้อนหน่อยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
แต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เห็นภาพในมุมนี้แต่ก็อย่างที่ว่าไปค่ะว่าทำไมช่วงนี้ดูฉุนเฉียวแบบมีโอกาสให้ทำให้พวกเราได้เห็น
มากกว่าปกตินิดนึง เพราะอะไรคุณแม่เขาไม่วิเคราะห์สิคะ ซึ่งอันเนี้ย
เกิดประทะกับนักข่าวอมรินนะฮะพยายามที่จะไปเข้าไปแย่งไมค์มาถือ
พร้อมบอกว่าขอถือหน่อยขอถือหน่อยปล่อย ปล่อย น้ำน้ำ
ไม่เป็นไรขอผมถือหน่อยดินะจากนั้นปุ๊บเสียงมันดังขึ้นเรื่อยเมจ๋า
เสียงมันดังขึ้นเรื่อยแล้วก็ไปได้ไปตบหลังผู้สื่อข่าวคนดังกล่าว
ก่อนที่จะผลักนะฮะแล้วก็ตรงเข้ากระชากหน้ากาก นะครับ นี่ฮะ
จนมีคนพยายามเข้ามาแยกออกผู้สื่อข่าวเนี่ยบอกว่าผมมาทำหน้าที่ของผม
นะครับทำไมต้องต้องต้องให้ผมหยุดพูดด้วยอืม
จากนี้ลุงพลนะครับอีกหนึ่งคลิปเนี่ยเป็นลุงพลเดินเข้าหานักข่าว
ก่อนจะตะโกนว่าคุณมาถ่ายคุณมาถ่ายเนี่ยคุณขออนุญาตผมหรือยัง
อ่านี่นี่พุ่งเข้าไปเลย นี่ฮะ จนยูทูบเบอร์ที่ติดตามเนี่ย
ต้องรีบเข้ามาบอกว่าใจเย็น ลุงพลใจเย็น นะครับ อืม อืม
วันนี้ลุงพลอาจจะเครียดหลายเรื่องเพราะว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้จังหวัดมุกดาหารเนี่ย
เขาก็เข้ามาตรวจสอบแล้วกันไม้ตะเคียนนะครับซึ่งลุงพลก็บอกว่า
ลอยตามน้ำมา ซึ่งได้เข้าไปตรวจสอบไม้ตะเคียนที่ศาลแม่ตะเคียนโสระพีเนี่ยนะฮะ อืม
ข้างบ้านลุงพลเนี่ยในระหว่างนั้นลุงพลก็ได้เกิดปะทะกับผู้สื่อข่าว
ที่บอกกันไปนะครับซึ่งสรุปแล้ววันนี้คุณพรพิมลอุระแสง

ตรวจสอบอย่างละเอียดพบว่าเป็นไม้มะค่าแต้
ซึ่งชื่อทางการก็คือไม้มะค่าหนาม
ไม่ใช่ไม้ตะเคียนอย่างที่หลายคนเข้าใจ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการให้ลุงพลเข้ามาชี้แจงว่า

เพราะถึงจะเป็นไม้มะค่าแต้ม
แต่ก็จัดอยู่ในกลุ่มไม้ห่วงห้ามนะฮะ

ครอบครองโดยถูกกฎหมายจึงจะต้อง
เรียกว่าเป็นไม้ที่จะต้องได้ จากที่ดินกรรมสิทธิ์อะคือจะต้องแบบว่า
มันจะต้องอยู่ในที่ดินของเรานะครับ

จริงแล้วเนี่ยมาจากบนภูเขา

ก่อนที่มาติดอยู่บริเวณคลองข้างบ้านของตัวเองถูกต้อง
จึงต้องตัดท้ายหัว

จึงเข้าใจมาตลอดว่าเป็นไม้ตะเคียน
แล้วนำขึ้นมาให้คนกราบไหว้บูชา
ซึ่งหากไปในลักษณะนี้อาจจะเข้าข่ายอะไรคุณรู้ไหมฮะ
ครอบครองโดยผิดกฎหมายนะครับ
และการนำไม้ห่วงห้ามขึ้นมาตั้งเป็นศาลเนี่ย

มีการใส่เงินหรือเปล่ามีตู้รับบริจาคหรือเปล่า

ไม่จะบอกว่าผลเนี่ยคือผลของเครื่องจับเท็จเนี่ย

แต่ว่าถ้าเกิดช้าที่สุดเนี่ย

มันไม่มีใครระบุเพราะว่าเป็นวันที่สิบห้าจะรู้ผล
เคเดี๋ยวฉันเอาข่าวเธอมาอ่านก่อนนะเพราะฉันไม่มีปัญญาหาแขกเยอะๆนะ เธอนะ เออ เอออันนี้ อันนี้ รายการอะไรอะไรกัน ข่าวเขาไปหาคุณไม่ใช่เหรอที่แฉ ไม่เธองกแขกงกไปเถอะเพราะยังไงฉันก็
ลาปุ๊บเธอสัมภาษณ์ปั๊บเดี๋ยวฉันก็เอาสิ่งที่เธอสัมภาษณ์มานั่งเล่าเธอ เข้าใจไหม เออเธอไม่ต้องพูด เข้าไปไหน แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันกำลังจะขอยืมสคริปต์ที่เธอไปนำไปนำไปนำเสนอไปแล้ว ไปแฉ ไปแฉ บอกว่าจะไป ต่อที่แฉ
ฉันไม่มีเวลาจะตีกับเธอนะเท่านี้นะหนุ่มนะฉันขออ่านก่อนฉันอ่านข่าวที่
ว่ารายการหนุ่มงกแขกก่อนตอนนี้นะ

เขาถามว่าจะไปฟ้องลุงพลกันเนี่ยไปฟ้องเรื่องอะไร
ข้อหามินหมินประมาทหมิน

คุณแม่หรือลุงโดนของเปล่าคุณแม่
หมอปลาสัมภาษณ์ดูเดือดมากนะ
เขาบอกว่าคนที่ขึ้นเร็วแล้วง่ายกว่าลุงพล

ต้องเจอรายการใหม่แล้วแหละ

ว่าคุณหนุ่มงกแขกเจอคุณแม่มดดำ

ถามคือทำไมลุงพลอยู่ดีกลายเป็นคนเกี้ยวกาด

เมื่อวานนี้นี่ก็ชาวบ้านในบ้านกอกเนี่ย
ก็ไปยื่นฟ้องให้ยูทูบเบอร์เนี่ยออกไปจากหมู่บ้านทั้งหมด

นะเว้ยไปสืบว่าพฤติกรรมลุงพลเป็นยังไง
แล้วไอ้พวกเด็กออนไลน์มันสรุปมาเป็น

ก็ไม่รู้ไงถ้าสมมุติคุณไปอ่านเมื่อวานฉันนั่งอ่านอยู่อ๋อเหรอ
แล้วเขาก็เรียกว่ามีนางฟ้ากับเทวดา

เขาบอกว่าตอนจบเทวดากับนางฟ้าเป็นคนฆ่าเด็ก
เขาบอกว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าแล้วมีนางฟ้าเทวดา

ร่างแรกเขาบอกว่าเป็นคนนิสัยดีเป็นคนเอื้อเฟื้อใจดี

มันก็มีหลายกลุ่มดังนั้นเราก็อาจจะยังตัดสินไม่ได้

มหากราบคนที่ต้องติดตามดูเนาะพี่น้อง
เขาไปสร้างเป็นหลังแล้วมีติดป้ายว่า

พักเบรกแป๊บนึงเดี๋ยวมาเล่ากัน
รายงานจากบ้านกกอกครับ
ดูวันนี้คือทางพิติแล้วก็คุณฟ้านี่ดูไม่กลัวนะ

หมายความว่าเขาดูมีกาดดูมีเชิง
เบรกนี้พี่ติหวานแล้ว ใช่ พี่ติหวานแล้ว
คุณแม่ไปหาภาพมาเนี่ยเขาแชร์ภาพ
หาภาพมาให้ดูอีก ทั้งคุณฟ้าทั้งทั้งคุณติเป็นนักมวยทั้งคู่ อืม ใช่ นี่

ดูพี่ตีดิ ได้ข่าวว่าอยู่ค่ายเดียวกันด้วยนะ

คงไปชกมวยออกกำลังกายป่ะ อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้
ไม่ใช่นะ ชกมวยออกกำลังกายและหาผู้ชายค่ะคุณแม่ วันนี้อีแจ็คฝากรูปมานะคะ